เอาล่ะไปต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ
เรื่องราวของสัตว์น่ารักแสนรู้

พูดถึงเรื่องของนกด้วย
ใครที่ชื่นชอบนกแสนรู้อย่างนกแก้ว
เดี๋ยวผมพาไปที่นี่เลยนะครับกำแพงเพชร

ปล่อยออกไปปุ๊บบินสักพัก
บินกลับมาหา มันมันนกหรือว่าบูมเมอแรง เอาไปดูกันหน่อยครับ แสนรู้จัง โอ้โฮ ค่ะ โอ้โห

เป่านกหวีดปิ๊ดมันก็บินกลับมาเลยทีเดียว
สั่งการได้อย่างกับใช้รีโมท
โอ้โหนี่นกหรือโดรน ดูดิ เออดูสิปล่อย

ที่เห็นอยู่นี่มันไม่ได้ใช้รีโมทคุณผู้ชมครับ

แล้วก็เป็นการฝึกมันมาตั้งแต่สมัยตอนมันยังเด็กเป็นเด็กตัวเป็นลูกนกตัวเล็ก
พอมันโตขึ้นมานี่มันก็เลยเรียนรู้แล้วก็จดจำแบบนี้นะครับ

แล้วก็เจ้าของนกแก้วแสนรู้เหล่านี้นะครับ
เขามีชื่อกลุ่มนะก็คือกลุ่มนกบินอิสระกำแพงเพชรครับ
เขาก็นำนกแก้วหลายสายพันธุ์มาโชว์ให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักนะครับ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่เดินทางมาชมกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
โดยเฉพาะตอนที่ปล่อยนกออกมาบินกันเป็นฝูงนะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพคือมันบินกันไปหลายตัวมาก
พอบินไปเป็นฝูงแล้ว เจ้าของเขาก็เป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดปี๊ดสุดท้ายมันจะบินกลับมาทีละตัวทีละตัวสองตัว
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากแล้วก็ประทับใจในกับความแสนรู้ของเจ้านกแก้วเหล่านี้นะครับ
ตัวมันก็จะตัวเล็กบางตัวมันก็จะตัวใหญ่หน่อย
แต่ละสายพันธุ์ก็จะไม่เหมือนกันมีความน่ารัก
แล้วก็มีสีสันแตกต่างกันออกไป

มีเลี้ยงเชื่องครับ

กลับมาครับเพราะเราเริ่มฝึกเขาเอ่อ
ฝึกคอแบ็คเขาตอนเด็กเลี้ยงเขาตั้งแต่ตอนเด็กครับ
ตั้งแต่ขนหนามโตขึ้นมาเขาเริ่มเดินได้

เรียกเขาบินมาหาแล้วก็ฝึกลงจากที่สูงครับ
ก็มีคนสนใจครับเวลาไปสถานที่ต่าง

แล้วก็ได้สมาชิกเพิ่มจากที่เราไปมาด้วยครับ
นี่เห็นไหมอย่างที่บอกคือเขาฝึกมันมาตั้งแต่ตอนยังเป็นลูกนก

มันก็จะบินกลับมาหาเจ้าของแบบนี้นี่แหละครับ
แล้วก็กลุ่มนี้นะครับกลุ่มนกบินอิสระเนี่ย

โชว์กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวให้ได้ชมความงามความแสนรู้ของมัน
ในทุกเย็นของวันอาทิตย์นะครับที่บริเวณเกาะกลางแม่น้ำปิ่ง

นับว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรไปด้วย
หรือว่าถ้าใครเห็นแล้วแหมนี่ตอนเป็นลูกนกนี่แบบนี้แบบนี้เห็นไหม
เขาก็จะเรียกมันมามันก็จะวิ่งวิ่งมาแบบนี้ป้อนอาหารมันไง
ใครที่สนใจเห็นแบบนี้แล้วอยากจะเลี้ยงดูบ้างอยากจะ ไปขอความรู้ ค่ะ
พิมพ์ข้อความไปว่านกบินอิสระกำแพงเพชร
ไปพูดคุยกับเขาว่าวิธีการเลี้ยงนกแก้วให้ฉลาดแล้วก็แสนรู้แบบนี้
ต้องทำอย่างไรก่อนที่จะเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์คุณผู้ชมครับก็อยากจะแนะนำนะ
ว่าต้องเรียนรู้เขาก่อนศึกษาให้ดีว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบไหนเขากินอะไร
เขาใช้ชีวิตแบบไหนพอเลี้ยงแล้ว เลี้ยงด้วยนะ

ดิฉันก็ไม่ได้ชอบนกแต่นกตลอดเลยช่วงหลัง